ปีที่แล้วมีผู้อพยพเข้าไปในเยอรมนีถึงกว่า หนึ่ง ล้านคนนะครับ
หลายคนก็กำลังรอสถานะผู้ลิภัย
สิ่งสำคัญก็คือทำอย่างไรให้ผู้ลิภัยเหล่านี้
สามารถปรับตัวเข้ากับสังคมได้
ปัจจัยที่สำคัญก็คือการมีงานทำ
ตอนนี้มีองค์กรเอกชนได้เริ่มสอนผู้ลิภัย
ให้สามารถที่จะเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้

ที่มีพื้นฐานการศึกษาที่ดี
และที่สำคัญที่เยอรมนีตอนนี้

ภายใต้ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ธรรมดาๆในเยอรมนีแห่งนี้

ความพิเศษที่ว่าคือนักเรียนที่เห็นอยู่นี้ทั้งหมด
เป็นผู้ลี้ภัย ซึ่งส่วนใหญ่มาจากซีเรีย
ในขณะที่บางส่วนมาจากอัฟกานิสถาน
เอริเทีย ตูนีเซีย และเลโซโท
พวกเขามาที่นี่โดยมีเป้าหมายเดียวกัน
คือการเรียนเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์
พวกเขาจะมารวมตัวกัน สาม ครั้งต่อสัปดาห์
โดยเรียนกับครูที่ทุกคนเป็นอาสาสมัคร
คอมพิวเตอร์ที่ทุกตัวมาจากการบริจาค
รวมทั้งห้องเรียนที่ได้รับการอนุเคราะห์
จากเจ้าของพื้นที่ที่ให้ใช้แบบฟรี

ซึ่งผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้เห็นว่า
เยอรมนีและยุโรปยังขาดสายอาชีพเกี่ยวกับไอที
และผู้หลีภัยเหล่านี้ก็ มีความ สามารถ ที่ จะเรียน ได้ Um, I I want to do a video live
เธอบอกว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมไอทีในเยอรมนี
มีตำแหน่งงานว่างอยู่ถึง สี่หมื่นสามพัน ตำแหน่ง
ขณะเดียวกันในยุโรปก็มีผู้ต้องการ
ผู้ที่มีความรู้ด้านไอทีมากถึง เก้าแสนห้าหมื่น ตำแหน่ง
ห้องเรียนคอมพิวเตอร์สำหรับผู้ลี้ภัยแห่งนี้

ระดับแรกสำหรับผู้เริ่มต้น
ซึ่งไม่มีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาก่อน
ส่วนอีกระดับถูกจัดให้กับผู้ลี้ภัย
ที่มีความรู้เบื้องต้นมาบ้างแล้ว
ซึ่งผู้ริเริ่มโครงการนี้ก็บอกว่า
โครงการนี้ทำให้เห็นความสามารถของผู้ลีภัย
ที่พวกเขามักถูกมองในแง่ลบมาโดยตลอด
Dignified, I would say. Um, the way that our students are portrayed and other refugees are being portrayed is very เธอบอกว่าภาพที่สื่อนำเสนอในด้านลบ
เกี่ยวกับผู้ลิภัยเป็นสิ่งที่สื่อวาดเอาไว้
มีผู้ลิภัยจำนวนมากที่มีความรู้

หรือสนับสนุนพวกเขาเล็กน้อย

ไม่เพียงเฉพาะกับเยอรมนีเท่านั้น

ที่มีค่ายผู้หลีภัยตั้งอยู่ทั่วโลกด้วย

ซึ่งมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาบ้างแล้ว
เพราะเขาเคยศึกษาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่ซีเรียมาก่อน
แต่โชคร้ายที่การเรียนในเมืองอเลปโปเต็มไปด้วยอุปสรรค
ตั้งแต่สัญญาณอินเตอร์เน็ตที่ไม่เสถียร
จนถึงเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ซึ่งเขาก็หวังว่าความรู้ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เขาได้รับ
จะสามารถนำไปพัฒนาเป็นแอปพลิเคชัน
ที่สามารถช่วยเหลือผู้ลีภัยคนอื่น
ให้อยู่ในเยอรมนีได้ง่ายขึ้น
เขาบอกว่าตลอดช่วงการเป็นผู้ลิภัยในเยอรมนี
เขาใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการเรียนภาษาเยอรมัน
เพื่อเตรียมเข้าเรียนระดับมหาวิทยาลัยในภาคเรียนหน้า
หรือภาคเรียนต่อๆไปถ้าเป็นไปได้
และมันคงจะดีถ้าเขาพัฒนาแอปพลิเคชัน
ให้ผู้ลิภัยเรียนรู้ภาษาเยอรมันได้ไม่ยาก
ผ่านการใช้ภาษาแบบคาราโอเกะ
เมื่อปีที่แล้วมีผู้ลีภัยเดินทางเข้าเยอรมนี หนึ่งล้านหนึ่งแสนคน

ประสงค์ที่จะอยู่ในเยอรมนีต่อไป

ที่มีแผนจะใช้เวลา ห้า ปีหลังจากนี้
เรียนภาษาและศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย
ด้วยความหวังว่าจะได้ทำงานที่ดีในอนาคต
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน